ดูข่าวนี้ก่อนที่ชุมพรผัวพาลูกไปเลย
ไปบ้านอดีตเมีย จะไปขอคืนดี ครับ
เมียบอกว่ามันนานมาแล้วเธอมันนานเกินไปแล้ว

อดีตสามียิงพ่อตายิงไปทางเมียยิงไปทางญาติญาติเมีย

โอ้โหสองทุ่มของสิบเจ็ดกรกฎาคมครับคุณผู้ชมครับ
ที่บ้านนี้เป็นบ้านเช่าชั้นเดียวในตะบนวังตะกออำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร
ไปพบศพนายพิชัยเอี่ยมสำอางหรือว่าแดงอายุห้าสิบเก้าปี
ถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรเข้าที่ตรงไหนบ้าง
โอ้โหเข้าหลายที่คุณผู้ชมเข้าที่หน้าอกเหนือราวนมขวากับซ้ายข้างละนัด
กลางหลังหนึ่งนัดเอวหนึ่งนัดนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่หน้าบ้าน
แล้วก็ยังมีคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บอีกสามคนนะครับ
หนึ่งในนั้นมีนางสาวนิสาเอี่ยมสำอางหรือว่าเจี๊ยบอายุสามสิบเจ็ดปี
คนนี้เป็นลูกสาวของผู้ตายด้วยและเป็นอดีตเมียของคนยิงด้วย
ได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่าครับทั้งหมดถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลหลังสวน
ช่วงเวลาเกิดเหตุคุณผู้ชมนายวัชละจีนบรรจบหรือว่าเอกคนยิงเนี่ยนะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มากับลูกชายสิบขวบมาที่บ้านเช่าของคนงานลงทุเรียน
คือที่นี่เป็นบ้านหลังนึงแหละแต่เป็นลงทุเรียนใช่ไหม
คนงานอยู่กันสิบเจ็ดคน นายเอกเดินเข้าไปหานายแดงอดีตพ่อตา
บอกว่าช่วยพูดกับเจี๊ยบให้หน่อยผมมาขอคืนดีและมารับเจี๊ยบกลับ
แต่อดีตภรรยาตอบเลยครับตอบเลยไม่ไปไม่คืนดีอะไรทั้งสิ้น
เลิกรากันนานไปแล้วนะครับเลิกกันไปนานแล้ว
ทั้งคู่ปะทะคารมกันอยู่หลายนาทีพ่อตาบอกเฮ้ยคุยกันดีๆคุยกันดีๆ
ก็ยิงมั่วไปหมดน่ะนะฮะยิงมั่วไปหมดเลย
ที่เกิดเหตุครับนี่นิสาอยู่ตรงนี้นะนี่ครับวิ่งหนีเข้าบ้านไปแล้ว
ช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้นายเอกเข้ามอบตัวกับตำรวจสพกาญจนดิต
จังหวัดสุราชธานีฮะมีลูกชายอายุสิบขวบแล้วก็ญาติญาติมาด้วย
ตำรวจยึดปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรแล้วก็รถจักรยายนคันก่อเหตุ
เอาไว้ได้ตำรวจสอบปากคำแล้วส่งตัวไปดำเนินคดีในข้อหา
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้ว ก็ไตร่ตรองไว้ก่อน ค่ะ
แล้วก็พยายามฆ่าผู้อื่นด้วยที่สพหลังสวน หลังการสอบปากคำ
เจ้าหน้าที่บอกอะเอกไหนก็ไหนแล้ว ให้เจอแม่เป็นครั้งสุดท้าย
คุณผู้ชมดูภาพนายเอกเสื้อเหลืองเข้ามากอดร้องไห้กับแม่
โผล่เข้ากอดแม่บอกแม่ขอโทษนะ ที่ผมไม่ได้เลี้ยงแม่ยามแก่ยามเฒ่า
แล้วยังไงก็ตามผมอยู่ในคุกแล้วเนี่ยฝากแม่ดูแลลูกชายให้ด้วย
อืมนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ พอขาดสติปั๊บตัดสินใจลงมืออย่างใดอย่างหนึ่งลงไป
หลังความสะใจผมพูดหลายครั้งมันจะตามมาด้วยความเสียใจเสมอ
จริงไหมคุณผู้ชมลองคิดดูก็แล้วกัน